สาวคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตั้งตัวได้ตั้งแต่อายุน้อยเลยนะคะ
สำหรับน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นจ้า

แต่เธอประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ
แล้วนอกจากเรื่องผลงานเพลงของเธอจะปังแล้วเนี่ย
คือเธอนำเงินเก็บมาลงทุนทำอะไรรู้ไหมคุณ
ทำฟาร์มทำสวนด้วยตัวเอง ซึ่งเจนนี่บอกว่า
คือเขาให้ดูภาพบรรยากาศในฟาร์มนะคะซึ่งก็โพสต์ลงไปให้แฟนได้ดูกันทั้งทาง เฟซบุ๊ก
ทางเยอะแยะมากมายค่ะทางโซเชียลนะคะ
ก็มีฟาร์มไก่มีบ่อกุ้งบ่อปลาสวนข้าวโพด
แล้วก็เตรียมจะปลูกพืชผักสวนครัวในเร็วนี้อีกด้วย
ซึ่งฟาร์มนี้เธอทำที่ไหนรู้ไหมคะยังไงคะ
ในที่ดินของหนุ่มเนเงินเนเงินก็คือแฟนหนุ่มที่ดูแลกันมาอย่างหลายปีแล้วอะค่ะ
แล้วอยู่ที่จังหวัดพัทธลุงเรียกได้ว่าทำด้วยกันแล้วก็เป็นคู่รักวัยรุ่นที่มีแนวคิดที่น่ารักแนวคิดที่ดีนะ
เพราะเธอบอกไว้ว่าแรงบันดาลใจในการทำฟาร์มทำสวนครั้งนี้
มาจากการที่เธอและแฟนเล่นเกมฮิตเกี่ยวกับการทำการเกษตร
ทำให้รู้สึกว่าอินใช่ไหมการเล่นเกมวันนั้นก็เลยนำมาสู่การสร้างฟาร์มจริงในวันนี้
และที่สำคัญเลยเธอบอกว่าอยากเดินตามรอยแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งเป็นหลักการของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านทรงวางรากฐานไว้ให้กับคนไทย
ก็เลยทำเอาแฟนคลับโอ้โหอดชื่นชมในความคิดของคู่รักวัยรุ่นคู่นี้มากมายจริงค่ะคุณเนี่ยค่ะ
ก็เป็นอาชีพที่ยั่งยืนอีกหนึ่งอาชีพนะ